วันนี้ก็เย็นวันศุกร์นะฮะมีเรื่องสุขใจมาฝากคุณผู้ชมแล้วกัน
ของแปลกเขาว่าศักดิ์สิทธิ์เขาว่าให้โชคให้ลาบ
เผื่อคุณผู้ชมจะได้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะฮะ
เอาไปเริ่มที่ลำพูนกันก่อนนะลำพูนเนี่ย
ชาวบ้านเขาพากันไปกราบไหว้บูชารูปเหมือนของครูบาศรีวิชัยนะครับ
ที่วัดดอยตินะฮะเพื่อไปขอโชคลาภกันหน่อยแล้วกันนะฮะ
แต่ก็มีคนสนใจมากเนี่ยก็คือเรื่องของต้นตะเคียนนะฮะ
เป็นเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์ที่ทางวัดอันเชิญมาสองต้น
ขนาดใหญ่มากเลยนะฮะก็สักประมาณสักหกเมตรได้
ชาวบ้านพากันไปกราบเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์แล้วก็เอาแป้งไปรูปไล้ลำต้นต่าง
เพื่อไปดูซิว่ามันมีอะไรปรากฏขึ้นมาหรือเปล่านะฮะแน่นอนแต่ละคนไม่ผิดหวังหรอกครับ
แต่ว่าแต่ละคนเขาเห็นไม่เหมือนกันนะนะเราก็ไม่รู้จะบอกคุณผู้ชมยังไง
เพราะว่าเขาก็ไปกันหลายท่านนะฮะชาวบ้านก็บอกว่าเห็นเห็นเหมือนกันเลย
เห็นปุ๊บก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่จากแผงกันไป
ที่สำคัญวัดนี้นะเขาว่ากันว่ามีคนเคยมา
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ไปแล้วสองคนด้วยกัน
คุณผู้ชมก็ลองไปแล้วกันที่ลำพูนนะครับยังอยู่ที่เหนือครับ
ไปต่อที่พยาวมีต้นโพแปลกครับมีพระพุทธรูปโผล่ออกมาที่กลางลำต้นนะฮะ
มันอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วที่วัดต่อมใต้อยู่ที่อำเภอเมือง
ชาวบ้านก็เชื่อว่าต้นโพเนี่ยอายุหลายร้อยปีอยู่คู่วัดนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ
มีลูกคเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้บูชาขอพรขอโชคขอลาภ
ส่วนใหญ่ก็สมปรารถนาด้วยกันทั้งสิ้น หลายคนคงอยากรู้นะฮะว่าขนาดต้นโพนี่มันเท่าไหร่กันแน่นะฮะ
มีลำต้นใหญ่มากขนาดสักสิบคนโอบได้สูงกว่าสามสิบเมตร
แต่กิ่งก้านสาขาโอ้โหปกคลุมร่มรื่นร่มเย็นทั่ววัดเลยนะฮะ
แล้วก็มีเนี่ยครับพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็รูปปั้นแตกต่าง
ชาวบ้านก็ไปวางเอาไว้ที่บริเวณขนต้นด้วยนี่

เอาทูบไปปักไปขอโชคขอลาบกันใหญ่เลยนะครับ

ไปที่บ้านเลขที่สองร้อยสิบสามหมู่สิบสามตำบลดงคอนอำเภอสังขบุรีครับ อ่าสรรคบุรีนะฮะ

เขาบอกว่ามีลูกกรอกแมวให้โชคเนี่ยในพานเนี่ยครับ
ลูกกรอกแมวก็คือซากลูกแมวที่ตายไปแล้วนะฮะก็มาเป็นลูกกรอก
นางสาวจิมราวัลจันช้อยนะคะเจ้าของบ้านก็บอกว่า
ไม่กี่วันก่อนเนี่ยมันมีแมวพันทางที่เลี้ยงไว้ชื่อว่าไอ้ด่าง
ตกลูกมาสามตัวแต่เป็นการแท้งลูกอะครับ
ก็เลยไปนั่งค้นหาข้อมูลพบว่า
การเอาศพของ แมวที่ตายเนี่ยที่มันตกลูกตายเนี่ย
เอามาทำแบบนี้เป็นลูกกรอกเนี่ยมันจะให้โชคแก่เจ้าของ
ต้องไปตากแห้งเอาไว้ก่อนแล้วก็เก็บมาบูชา
เอาไปแปะด้วยทองคำเปลวนะฮะนะฮะ
ช่วงก่อนวันออกรางวัลเขาบอกว่าโอ้โห
ถูกมาแล้วหลายใบนะหลังจากที่ไม่เคยถูกมานานหลายปี
พอมีลูกกรอกอันนี้ถูกเลยก็เลยเก็บไว้บูชาเอง
ล่าสุดมีคนเห็นจากข่าวไปขอซื้อหมื่นกว่าบาท
เธอบอกว่าไม่ขายขอเก็บไว้เอง
เพราะเชื่อว่าไอ้ด่างและลูกกรอกน่าจะให้โชคเธอ ทั้ง ครอบครัวนั่นเอง นะครับ เพราะอย่าง รกอะคุณลุงเคยเห็นมาก่อน